คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลก
ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ชัยนาธนะคะ
มีภรรยาเขาบอกว่าช่วงนี้ต้องหารายได้เสริม

เขาบอกว่าพอชิมปุ๊บขมมาก
และขมแบบนี้หลายหม้อต้องเททิ้งหลายครั้งคือขายไม่ได้
ค่ะเขาก็เลยแปลกใจว่าทำไมมันขม
เขาทำตามสูตรทุกอย่างเลยเอาโทรศัพท์มือถือไปตั้งไว้
คุณผู้ชมดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับหม้อแกงเขา
ค่ะ เนี่ยค่ะเขาตั้งหม้อแกงไว้นะ
และมีผู้หญิงคนนี้เดินเข้าไป
ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ใครก็คือป้าของฝ่ายชาย
ป้านี่เคารพถึงขั้นเรียกแม่
แล้วในมือเนี่ยถือลักษณะถ้วยค่ะ
เดินเอาถ้วยเนี่ยแล้วเหมือนในถ้วยมีน้ำอะไรสักอย่าง
ไปเทใส่หม้อแกงเลยนั่นมือขวาค่ะ
เทใส่หม้อแกงลงไปเลย คุณป้าไม่เห็นกล้องใช่ไหม

แล้วก็ทำแบบนี้หลายครั้ง

ฟ้าทลายโจร ก็ขมสิ
แกงส้มจะไม่ขมได้ยังไงล่ะคะถ้าเจอฟ้าทลาย

ไม่ก็เลยขมไปเลยแบบนี้แล้วไม่ได้ทำครั้งเดียว

มันจะไม่เป็นอันตรายเหรอ ก็นั่นสิ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นคลิปนะคะที่
คนที่เป็นเจ้าของแกงหม้อนี้ก็คือฝ่ายชายเขาเอากล้องไปตั้งไว้
แล้วก็ไปเจอว่าทำไมล่ะทำไมแกงเขาถึงขม

ป้าที่ผมเรียกว่าแม่เอาของไปใส่ในหม้อแกงที่ผมทำกับแฟน
วันนี้วันพระพอดีต้องทิ้งหมดเลยครับกินไม่ได้ควรทำยังไงดี
ทีมข่าวของเรานะคะไปที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธค่ะ
ไปสอบถามในบอลและนางสาววาสองสามีพันรยาค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเขาย้ายออกจากบ้านที่อยู่กับป้าคนเมื่อกี้แล้วเนี่ยนะคะ
ไปเช่าห้องอยู่กับสองคนนั่นแหละ
นางสาววาเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุทำแกงส้มดอกแคร์
ก็ตั้งกล้องไว้ในครัวเพราะเคยมีของหายบ่อย
พอมาเปิดดูค่ะเห็นคุณป้าพฤติกรรมของคุณป้าค่ะ
แล้วพอชิมแกงส้มอ้าวแกงส้มขมซะงั้น
ไปถามป้าตอนแรกป้าอ้ำอึ้งค่ะ
ตอบบ้างไม่ตอบบ้างพูดคือพูดจาไม่รู้เรื่องนะคะ
ไม่ยอมรับแต่สรุปสุดท้ายเปิดโทรศัพท์ให้ดู

ป้าเองแล้วเอาอะไรใส่อะป้า
ฟ้าทลายโจรกับน้ำล้างมือป้า โอ้ย ใส่ทำไมอะป้า

ในบอลบอกว่าป้าเนี่ยเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เล็กจึงเรียกว่าแม่
ตัวเขาออกจากเรือนจำมาได้ห้าเดือน
ไม่รู้ว่าป้าเนี่ยไม่ชอบลูกสะพ้าย
หรือกลัวเขาจะได้ดีกว่าหลานอีกคนก็เลยมาทำแบบนี้
ฟังเสียงพันรยารวมถึงในบอลด้วยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาใส่ฟ้าทลายโจรลงไป
บวกกับน้ำล้างมือค่ะ ใช่ อืม
ฟ้าทลายโจรที่ใส่ลงไปแฟนเอายาเบอร์ปูไปโรยเพราะว่ามันมีบุ้งอยู่

พอเรากินเข้าไปเราคือเราชิมเข้าไปเยอะรสชาติมันแปลกอะ
กินพอสักพักนึงรู้สึกแน่นหน้าอกปวดท้องขึ้นมาค่ะ
ถามจริงผมก็รักแกนะครับ ครับ
แต่มาแกมาทำกับผมอย่างนี้มันไม่ใช่เหมือนว่าแก รักหลานลำเอียงเอาว่าง่าย
รักษานิคนมากกว่ากลัวผมจะไป ได้ดีกว่าหรืออะไรประมาณนี้ของเขา

โหเสียใจมาก มากเลย
นี่นะถ้าต้องขออภัยนะถ้าคุณป้าเอาอะไรที่มันอันตรายกว่านี้
แล้วลูกหลานไปชิมไปกินหรือว่าไปขายแล้วเนี่ย
ขอโทษนะคนอาจจะเสียชีวิตได้นะ

อย่างที่คุณบอลบอกนั่นแหละคุณป้ากลัว
คุณป้าอาจจะกลัวว่าเขาอาจจะได้ดีกว่าหลานคนอื่น

อกจากนี้คุณวากับคุณบอลยังเชื่อว่าถูกป้าทำคุณสัยใส่
เพราะว่าเมื่อสองวันก่อนไปเจอผ้าขาวห่อกระดูกใต้ที่นอน
และหลังจากนั้นรู้สึกปวดท้องเหมือนถูกมีดกรีด
จนมีป้าอีกคนที่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์ค่ะ

แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปวัดไปรดน้ำมนต์

ทีมข่าวสอบถามไปที่คุณป้าด้วยนะคะ
แต่ที่บ้านของคุณป้าล็อกประตูปิดเงียบ
ลักษณะแบบนี้ทีมข่าวของเราก็อยากจะได้ข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายนะคะ
ลงพื้นที่ไปไปที่บ้านคุณป้าค่ะ

และประตูก็ล็อกปิดเงียบแบบนี้ค่ะ

เราอยากได้คำชี้แจงจากคุณป้าเหมือนกันนะคะ